คู่นี้เขาเลิกรากันไปส่วนอีกคู่นึงค่ะ
ได้เลิกดีเมื่อเช้านี้สำหรับปนัทมนต์หรือว่าปวงแจมนี่เองนะคะ

ควงคู่กับแฟนหนุ่มไฮโซดีกรีผู้บริหารมหาวิทยาลัยเอกชนชื่อดัง
พร้อมตั้งโต๊ะแถลงข่าวกับสื่อมวลชนแบบเป็นกันเอง
ถึงคำมั่นสัญญาที่มีต่อกันและกันค่ะ
รู้สึกว่าตื้นตันอะเนาะค่ะ
พี่ดังเป็นคนดีค่ะแล้วก็ครอบครัวน่ารัก
ก็เป็นคนจิตใจดีเป็นคนอ่อนโยน
เราไม่ต้องสัญญาอะไรก็ รู้อยู่แล้วนะฮะ

แล้วก็ถ้าทุกวันมันดีที่สุดเนี่ยอนาคตมันก็ดีแน่นอน
ฟังไปก็หวานไปเขินไปนะคุณ

ทั้งคู่วางแพลนจะจัดงานฉลองมงคลสมรส

ส่วนปอเองก็จะกลับมารับงานในวงการบันเทิงอีกครั้ง
และเตรียมตัวที่จะมีทายาทตัวน้อยในอีกหนึ่งปีข้างหน้านะคะ
เพราะฉะนั้นใครที่เมาว่าท้องก่อนตรงก่อนแต่งไม่มี
อันนี้เขามีการเตรียมแล้วก็วางแพลนไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วกว่า

เดี๋ยวรอดูว่าพิธีฉลองมงคลสมรสจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน